ต่อกันที่เรื่องนี้ค่ะคุณแม่มือใหม่อย่างกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์นะคะ
ก็อุ้มท้องทายาทคนแรกไปอวดความแซ่บท้าลมทะเล
พร้อมกับสามีหนุ่มคุณบี้ทัศภาคค่ะ
งานนี้นะคะนักแสดงสาวยังคงแชะภาพแบบว่าแซ่บลืมค่ะ
ความเปรี้ยวจี๊จาดให้กับแฟนได้ฮือฮากันไปอีกครั้ง
สำหรับนักแสดงสาวอารมณ์ดีกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์นะฮะ
ล่าสุดก็อุ้มท้องทายาทคนแรกแปดเดือนแล้วนะคุณผู้ชมดู
ดูนี่นี่คุณบี้และคุณกุ๊บกิ๊บเห็นแบบนี้
ไม่ใช่พยูนนะจ๊ะเมอร์เมดจ้านางเงือกนะคะน่ารักเลยทีเดียว
ก็ไปเที่ยวกันกับคุณบี้นี่แหละจูงมือกันเป็นแปลงร่างเป็น Mermaid Family
แล้วก็ลงไปนอนกลิ้งเกลือกอยู่บนชายหาดสีขาว
พร้อมโพสต์ท่าประชันความเซ็กซี่กันด้วย
แบบไม่มีใครยอมใครลงในอินสตราแกรมส่วนตัว
ภาพเนี่ยคุณกุ๊บกิ๊บเขาเขียนเอาไว้ว่า
จะโพสต์แล้วก็จะเก็บเอาไว้ให้ลูกดูตอนลูกโตจะได้เห็นพ่อเขาเป็นแบบนี้
นี่ภาพนี้น่าปลื้มใจทั้งคู่เลย
แล้วจะบอกว่าเขาไม่ได้ไปกันสองคนเขาไปกับเพื่อนคุณกุ๊บกิ๊บด้วยคุณจิ๊บไปด้วย
แต่ไม่ยอมบอกว่าไปเที่ยวทะเลที่ไหนกัน
คุณบี้ก็ไม่เช็คอินกุ๊บกิ๊บก็ไม่เช็คอินคุณเพื่อนก็ไม่เช็คอิน

ฟอลลอเวอร์ก็ชอบกันใหญ่เลยบอกว่าเป็นความเฮฮาอีกรูปแบบหนึ่ง
เห็นแล้วก็เรียกรอยยิ้มให้กับคนเห็นเอง
ดูแล้วแบบเป็นครอบครัวที่น่ารักเนอะอารมณ์ดี
เป็นคู่รักสายหาเน้น หาตลก ใช่
ลูกออกมาจะต้องแบบว่า เป็นเด็ก อารมณ์ดีแน่นอนนะคะ อารมณ์ ดี